ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ช่วงกลางวันนะ อืม เห็นใจจริงๆนะคะคนที่อยู่ทางภาคเหนือเนาะ
ถึงไม่ใช่ครับนี่ช่วงกลางวันก็เป็นแบบนี้ฮะคือฝุ่นควันมันลงมาปกคลุมแบบนี้
แล้วเวลาขับรถเนี่ยก็มองเห็นทางไม่ค่อยชัดด้วยระยะทางไกลมันไม่เคลียร์นะฮะ
โอ้ขาวโพลนเลยครับ อ้าวนี่อีกมุมหนึ่ง ครับ ค่ะ โอ้โฮ นี่
คนที่เชียงใหม่นักท่องเที่ยวผู้ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังอย่างมาก
เกณฑ์คุณภาพอากาศสีแดงนะครับ กระทบต่อสุขภาพและอันตรายด้วย
เชียงใหม่ประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งของเมืองที่มีฝุ่นพิษสูงสุดในโลกนะครับ
แต่ก็ยังอันตรายบางช่วงของวันเนี่ยไปแตะสีม่วงอะฮะสีม่วงนี่คืออันตรายมากนะ

จากเชียงใหม่ขยับไปเชียงรายครับ อากาศก็ย่ำแย่เหมือนกันกระทบต่อสุขภาพ
เท่าไหร่คะคุณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สูงมาก สูงจริงๆและอันตรายมากนะฮะ อืม
ม่วงเข้ม เนี่ยครับนี่คืออันตรายมากนะฮะเนี่ย

เพจบอกเลยครับห้องกินข้าวหนึ่งห้องใช้เครื่องฟอกอากาศเก้าเครื่อง
ถึงจะกดตัวเลขให้เหลือหลักสิบได้
ทั้งบ้านเนี่ยมี ยี่สิบ กว่าเครื่องยังสู้แทบไม่ไหว
พยายามแค่ไหนก็สู้คนเผาไม่ได้ครับ
ช่วยเหลือตัวเองเต็มที่แล้วน่าเศร้าใจจริงๆเห็นไหมฮะ
เด็กต้องอยู่ข้างกับเครื่องฟอกอากาศเลย
ตรงนู้นก็มีขยับไปก็มีตรงนู้นก็มี
นี่พื้นที่แค่ชั้นเดียวกี่เครื่อง
คุณผู้ชมลองดูสิครับ โอ้โหน่ากลัวมากนะฮะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ส่วนหนึ่งคือมาจากการเผาด้วย
ทั้งในพื้นที่ก็เห็นว่ามีเพื่อนบ้านเองก็มีแล้วมันลอยมาครับ
ในโพสต์เขาขอร้องเลยครับช่วยหน่อยเถอะ
ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามทางตรงทางอ้อม
ขอให้เร่งช่วยเหลือและผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ
ไม่อย่างนั้น เราไม่สามารถจะหาปอดสำรองได้ทันนะ

แล้วเราต้องเจอสภาพแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อ้าว ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กรมอุตุบอกว่าอาจจะมีพายุฤดูร้อนใช่ไหมฮะ

ถ้าฝนตกลงมาแบบพอดีพอดีก็อาจจะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาไปได้
แต่ระหว่างนี้เองสถานการณ์น่าเป็นห่วงจริงๆ

เห็นภาพอย่างนี้เห็นใจมากเลยนะเรา
เราเข้าใจจริงๆนะเราอยากให้ทุกคนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไป ใช่ครับ
แล้วเครื่องฟอกอากาศเอาตรงๆนะมันไม่ได้ช่วยนะ
แม้แต่อยู่ในบ้านเนี่ยยังขึ้นหลักสิบหลักห้าสิบหลักร้อย